มุมของมุ้งมันจะมีสี่มุมใช่ไหมคะพี่แจ๊ค

แก้มไปมองตรงมุมที่อยู่ตรงปลายเท้าของแก้ม

เราเจอหน้าคล้ายกับแบบอย่างนี้เลย

ใช่เป็นหน้าผู้ชายหัวล้านล้านหน้ากลมหน่อย

แล้วเขาก็มาถลึงตาอย่างนี้
แก้มหันไปทางไอ้ซุ้มประตูที่จะเข้าไปทางห้องน้ำอะ
แก้มไปเจอเป็นผู้ชาย ใส่จงกระเบนสั้นสีแดง

หัวเนี่ยสูงเกือบจะเท่ากับไอ้ตรงที่เป็น

ใช่ค่ะแล้วตัวใหญ่มากแล้วเขามายืนแบบ
เหมือนเขายืนคุ้มกันอะไรสักอย่างไม่แน่ใจอะพี่แจ๊ค

สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงนะครับ
จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางไทยรัฐออนไลน์และสถานีผีดุของเรานั่นเองครับ
ก่อนอื่นเลยฝากคุณผู้ชมก่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
และสำหรับวันนี้เนื้อหารายการของเรานั้นยังคงเข้มข้นเหมือนเช่นเคย
นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอนๆพร้อมที่จะพบกับคุณผู้ชมในวันนี้แล้วส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้เรายังอยู่ในบรรยากาศคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้ครับพร้อมกับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้พวกเราได้ฟังกัน
นักเล่าท่านนี้เป็นเจ้าของเรื่อง
ยินดีต้อนรับคุณแก้มครับสวัสดีครับคุณแก้มค่ะ

มีโอกาสได้เจอกันครั้งแรกปกติเราจะคุยกันผ่านทางโทร

ถามก่อนเลยถามทุกคนฮะเชื่อเรื่องผีไหม?

ล้านเลยว่าโลกนี้มีผีเพราะว่าจากเรื่องราวที่เรื่องราวที่ได้ไปเจอมา

ก็เลยยืนยันกับตัวเองได้ว่าโลกนี้มีผีแน่

รวมไปถึงเรื่องในวันนี้ที่จะมาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
ติดตาตรึงหลอน

นานหรือยังเรื่องนี้ เอ่อ
มันจะมีทั้งหมดสาม สามเรื่องนะคะ ครับ
จะไล่มาตั้งแต่ครั้งแรกที่แก้มเจอ
แล้วก็ครั้งที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมทั่วไป อุ้ย
แล้วก็เรื่องที่สามก็จะเป็นโรงแรมอีกแต่ว่าไปเจอที่ต่างประเทศ
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อน

เรื่องแรกนี่จะต้องย้อนไปประมาณเกือบ สามสิบปีได้ไหมอะ

ใช่เพราะว่าแก้มน่าจะยังไม่ถึงอายุประมาณห้าขวบ
อันตีไปห้าขวบประมาณนี้
คือพ่อแม่แก้มเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
แล้วเขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาคล้ายกับใช้แรงงานที่กรุงเทพ อืม
ก็ไปเช่าห้องแถวเป็นห้องแถวแบบชั้นเดียวเล็กอยู่
ก็ห้องแถวเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็เหมือนทางนี้เราจะไว้ที่เป็นที่นอน
ที่นอนอยู่ทางนี้ประตูจะอยู่ทางนู้น
ค่ะแล้วห้องน้ำก็อยู่อย่างเงี้เหมือนเหมือนกัน
อ่าแล้วคล้ายบรรยากาศอย่างนี้เลย
บรรยากาศคล้ายอย่างนี้เลยแต่ว่าประตูเนี่ยสลับไปอยู่ฝั่งนู้น
คือเรื่องมันเกิดขึ้นตอนคืนนึงแก้มจะมีปัญหาตรงที่ว่าแก้มนอนไม่หลับตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วคืนนั้นเนี่ยมันจะเป็นประมาณแบบเฮ้ยแก้มร้อนแก้มรู้สึกร้อนก็ ลกกระงกหัวขึ้นไปดูพ่อปิดพัดลมหรือเปล่าพ่อก็ไม่ได้ปิดพัดลม
แล้วก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวาก็คือแก้มเนี่ยนอนกับแม่พ่อแล้วก็แก้มก็คือแก้มเนี่ยนอนติดติดผนังเลยแล้วตรงปลายเท้าแก้มเนี่ยมันก็จะเป็นตู้เย็น
แล้วตอนสมัยนั้นน่ะเรายังนอนมุ้งกันอยู่ก็จะกางมุ้ง แล้วตรงหัวนอนแก้มเนี่ยก็จะเป็นบานเกล็ด แสงจากข้างนอกก็จะจะสะท้อนเข้ามา อืม
แล้วแก้มก็นอนพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป เหมือน เรานอนไม่หลับอะเราก็เลยนอนมองมองมุมมุ้ง มุมของมุ้งมันจะมีสี่มุมใช่ไหมคะพี่แจ๊ค

ใช่มันจะมีสี่มุมเราก็ไล่มองตั้งแต่ตรงหัวนอนเรา มันก็ไม่มีแล้วเราก็แบบไปนอนไปไปมองตรงหัวนอนของคุณแม่ก็ไม่มี
แล้วก็ยุกยิกยุกยิกตามภาษาเด็กอะแล้วก็ไปมองตรงฝั่งนู้น ก็ไม่มี แล้วที่มันพีคสุดคือแก้มไปมองตรงมุมที่อยู่ตรงปลายเท้าของแก้ม อ่า อืม

มองตรงมองมุมตรงปลายเท้าคือแบบ เราเจอหน้าคล้ายๆกับแบบอย่างนี้เลย

ใช่เป็นหน้าผู้ชายหัวล้านล้านหน้ากลมหน่อยตาเขาจะปูดปูด

คล้ายคล้ายน้องเลยค่ะคล้ายคล้ายน้องเลยเห็นน้องแล้วคือแบบตอนแรกยังตกใจอยู่เลยคือแต่ว่าเขาเขาจะแบบหัวล้าน หัวล้านนิดนึงแต่คือหน้าเขาจะสว่างจะขาวๆมากเลยอ่า

อยู่ตรงมุมปลายเท้าเรา แล้วเราก็เราก็มองแล้วก็แบบ ก็ยังไม่ไป สองครั้งพอครั้งที่สามยังไม่ไปแก้มเลยไปสะกิดพ่อ ครับ

ไม่ร้องค่ะไม่ร้องคือจะเป็นเป็นเด็กที่ไม่ร้องตอนเด็กไปสะกิดพ่อบอกพ่อพ่อเจอผีอะ
เพราะง่ายนิ่มอย่างนี้เลยเหรอ?
เหมือนแบบเราพยายามแบบพ่อพ่อเหมือนแบบกระซิบกระซาบกลัวเขาได้ยินกลัวเขารู้ว่าเราเห็นอะไรประมาณเนี้ย
ตอนนั้นก็ยังเด็กก็คือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วทีเนี้ยคุณพ่อเขาก็อะพอรู้สึกตัวพ่อก็แบบว่าอะไรนะ
แก้มก็บอกว่าพ่อแก้มเจอผี แล้วพ่อบอกว่าเจอตรงไหน แต่แต่หน้าแก้มเนี่ยยังยังซุกอยู่ที่พ่อนะคะ แล้วแก้มก็ชี้ไม่กล้ามองแก้มก็ชี้ไปว่าเนี่ยแก้มเจอตรงนู้น
อ่าแล้วทีเนี้ยพ่อเขาจะมีไฟฉายคู่ใจอยู่อันหนึ่ง เขาก็ส่องเขาก็เปิดไฟฉายฉายเสร็จปุ๊บเขาก็ส่องไปที่มุมนั้นพอส่องไปที่มุมนั้น
พ่อเขาก็บอกไม่เห็นจะมีเลย พอเราพอพ่อบอกว่าไม่เห็นจะมีเลยเราก็หันไปมองแล้วพี่แจ็คลองคิดสภาพดูสิแบบหน้าน้องแล้ว โดนไฟฉายส่องเข้าไป อืม อ่า อ่า
พ่อไม่เห็น อย่าบอกว่า พอเราหันไปเราเห็นเหรอพ่อไม่เห็น
เราเห็นก็ คือเขาก็ยังอยู่แล้วก็ประมาณแบบว่าไฟไฟจากไฟฉาย ส่องหน้าเขาอะแล้วจากที่เขาถลึงตามองเราแค่แบบปกติอะเขาแลบลิ้นออกมาคือยาวมาก อุ้ยเออ ครับ เฮ้ย
เหมือนหลอกเลยนะอันเนี้ย คืออันนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นคือแก้มภาพตัดไปเลยแล้วแก้มก็ไม่รู้เลยแล้วก็
เหมือนแก้มมาคุยกับคุณแม่ประมาณเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่ผ่านมา อ่าก็คุยกันเรื่องเห็นผีเรื่องผีอะไรเนี่ยแหละแล้วก็เลยบอกว่าเนี่ยแม่หนูว่าเจอผีครั้งแรกเนี่ยตรงอย่างนี้อย่างนี้นะ
แล้วแม่เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยพ่อก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน เขาบอกว่าตื่นเช้ามาก็มาพ่อมาพูดมาบอกว่าเนี่ยลูกเจอผี บอกที่ลูกไม่สบายอย่างเงี้ยคือลูกเจอผีก็สรุปว่าแก้มเป็นไข้ แล้วเท้าเท้าความไปเท้าความมาแก้มก็อธิบายลักษณะให้ให้คุณแม่ฟังว่าใช่จะเป็นแบบหน้าอืมอืมครับ หน้า กลมๆอย่างนี้หัวล้านๆตาจุด ปูดปูดปูดหน่อยจมูกจะ แบบออกบานๆ นิดๆอะไรประมาณเนี้ ย คุณแม่เขาก็บอก อา อา อา อื้อ ฮือ ครับ
ลักษณะมันเหมือนกับคุณพ่อของเจ้าของห้องแถว ที่เขาเสียไปแล้วอะค่ะ ครับ ใช่
คล้ายอย่างนั้นคือโทษนะคือหัวล้าน หัวล้านหน้าแบบแป้น ใช่หน้า หน้าแป้นกลมๆหน่อย
แป้นกลม ออกจีนจีน ขาว ไม่จีนนะคะเพราะตาที่เขาถลึงนี่คือแบบว่าแก้มแก้มดูไม่ออกเลยอะ

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคือแบบตอนนั้นก็คือเรายังเด็กด้วยแล้วเราก็เลยแบบว่าเออตัดไปเลยก็เป็น ใช่ครั้งเดียวที่เจอที่เจอนะตอนนั้นที่จำได้ ครั้งเดียว
นั่นคือเรื่องแรกเหมือนเป็นปฐมบทในชีวิต

ที่เจอแบบตาเนื้อแบบตาเห็นเลย
ตั้งแต่จำความได้ก็คือฝันฝันมาก่อนหน้านั้นแล้ว
แต่นี่คือเจอจังจัง อืมโอเค ใช่เจอจังเลยครั้งแรก

อันนี้น่าจะประมาณ สามปีหรือเปล่า

แฟนแก้มเขาต้องไปงานศพที่จังหวัดสุโขทัย
เราก็โอเคเขาก็ให้แก้มเนี่ยหาโรงแรมที่แบบว่า พอที่จะนอนได้

ไม่ต้องดีมากแต่ตัวแก้มเนี่ยติดเป็นคนที่แบบว่า
ถ้าจะมองโรงแรมก็คือมองให้ดีไปเลยก็คือสี่ดาวขึ้น
แล้วไปเจอโรงแรมนึง ก็หาในเว็บเว็บนึงอะค่ะอ่า
แล้วทีนี้เราก็แบบดูไปเออโอเคมันพอนอนได้เนอะ
เออสวยห้องสวยบรรยากาศในโรงแรมใหญ่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยบุ๊กไปพอบุ๊กไปเสร็จปุ๊บตอนเช้า
ไม่ใช่ตอนเช้าสิขับไปเช็คอิน
พอเช็คอินเสร็จปุ๊บเข้าไปห้องพัก
แฟนแก้มแวะเข้ามาส่งเฉยแล้วแฟนแก้มก็ไป
ไม่ไม่ได้ค้างไม่ได้อะไรแล้วแก้มก็ลากกระเป๋าไป
ขึ้นขึ้นขึ้นไปตอนแรกก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดโรงแรมใช่ไหมคะ
ก็คือแบบดูเบอร์ห้องแล้วก็พยายามที่จะเดินเข้าไป
อินเสร็จปุ๊บได้กุญแจมาก็ขึ้น

แล้วก็อาจจะเป็นช่วงนั้นที่ไม่มีคนด้วยหรือเปล่า

แก้มก็ดูดูหมายเลขห้อง

แล้วก็เดินถือกระเป๋าขึ้นชั้นประมาณชั้นสอง

แล้วเป็นตึกที่อยู่ข้างในสุด

มัน คือหน้าแตกขนลุก

พอเปิดประตูโรงแรมเข้าไป

โรงแรมนั้นคือแก้มจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่

ถ้าสมมุติว่าเข้าไปพักโรงแรมไหนก็แล้วแต่
เปิดประตูครั้งแรกที่สัมผัสได้

ไม่ได้คิดอะไรก็แบบว่าเอออาจจะเป็นแบบลมจากประตูที่ผลักแรงดันอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือพอมันตีอึ๊บเข้าหน้ากลิ่นไม้อับกลิ่นอะไรก็คือโรงแรมขึ้นชื่อว่าสุโขทัยนะพี่แจ๊ค
เมืองเก่า สงคราม การตาย ก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่ทั่วทุกที่ทุกอนูผืนดินหรือเปล่า
แล้วพอแก้มเข้าไปเสร็จปุ๊บทุกอย่างข้างในก็คือเหมือนเขาจะบิ้วเป็นประมาณแบบไทยๆเป็นไม้เครื่องไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้ของเก่า
วินเทจตามสไตล์สุโขทัย
ใช่ตามสไตล์สุโขทัยแล้วทีนี้ก็เอาของไปเก็บพักแป๊บนึงแล้วแก้มก็นอนนอนอยู่บนเตียง
ตรงขื่อเนี่ย ตรงตรงฝ้าเนี่ยไม่มีจะเป็นขื่อเลย
หมายถึงว่าเรานอนใต้ขื่อเลยเหรอ ใช่จะ
ก็คือแบบว่าเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยคือเราเห็นขื่อ

ใช่ก็คือขื่อแบบอย่างนี้เลย แล้วเป็นแล้วเป็นขื่อไม้ เออ แล้วเป็นขื่อไม้ เออเออ
แล้วก็แบบว่าเออเราเราลุกขึ้นมาขยับเตียงให้มันแบบกระเถิบกระเถิบไป
มันเตียงเตียงเดี่ยวอะค่ะเตียงใหญ่
ซึ่งห่วงจุ้ยเตียงที่มันอยู่ใต้ขื่อเอาจริงไม่ดีนะ
ไม่ดีค่ะแต่แต่คือมันก็แบบว่าคาบเกี่ยวเหมือนแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนขื่อ
แต่โดนขือไปแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอะคือเรานอนไง อ่า

แล้วทีนี้แก้มก็เลยขยับขยับขยับให้มันพ้นขื่อไปก็อะโอเค โล่ง อ่าสบายใจ
แล้วก็มานอนนอนดูโทรทัศน์แล้วที่นั่นคือแบบ สถาปัตยกรรมเขาอะ
แก้มเข้าใจนะว่า เอ่อเขาต้องการที่จะทำให้เหมือนกับแบบ โบราณสถานเก่าอะไรอย่างนี้
เขาตั้งใจทำหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมันเก่าแก่จริงก็ไม่รู้
มองดูแล้วเอ้ยเราเคยเห็นที่ไหนวะ แล้วสักพักนึงอ๋อเหมือนตาม พระปฐมเจดีย์อะ ใช่เหมือนวัดเออแล้วเราก็แบบเฮ้ย มันไม่ไม่มีอะไรหรอกมั้งแล้วเราเราซุ้มประตูนั้นอะคือสูงมากเลยนะ เออ เหมือนวัด

ซุ้มประตูอันนี้คือทำมาจากปูน
อ่าเป็นปูนแต่ทุกอย่างในในห้องนั้นนะคือเป็นไม้ โอ้โ
อ่าแล้วแก้มแก้มนอนแก้มนอนพอแล้ว

ก็เลยออกไปนอกข้างนอก

โอ้ยข้างหน้าห้องนี่สวยมากเป็นสระบัว

แล้วก็ตรงข้ามกับตึกเราก็จะไปเป็นบ้านพักเป็นหลังเป็นหลังอะไรอย่างนี้
แล้วมองเยื้องไปทางขวาปุ๊บ

ใช่เป็นโบราณสถานของแท้เลย

เราก็โหแล้วนะเพราะว่าตอนแรกที่แฟนชวนไป
เฮ้ยเธอพี่ต้องไปงานศพที่สุโขทัยเธอจะไปไหม

เพราะถ้าเกิดค้างเมื่อไหร่คือแก้มเจอเมื่อนั้น อ่าอัน

รู้ตัวอยู่แล้วว่าจะเจอมากเจอน้อยจะเจออะไรยังไงเท่านั้นเอง
แล้วทีนี้คือเราเลี่ยงไม่ได้เพราะว่างานศพก็คือเป็นญาติของแฟนที่เสีย
แล้วทีนี้แกล้งก็เลยแบบพอหันไปเจอ โบราณสถาน
แก้มก็เออไม่เป็นไรสวยดี
ก็เลยเดินลงกำลังจะลงบันไดบันไดลงไป
แล้วคือแบบมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนซุ้มอะซุ้มเล็กอะ
พี่แจ๊คเคยเห็น กำแพงโบสถ์ไหมคะ
กำแพงโบสถ์ที่เขาจะมีที่เอาไว้ใส่อัฐิอะ

ใช่ช่องเล็กเขาเอามาทำเป็นประดับอยู่ตรง บันได
แล้วทุกชั้นทุกชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งคือมีหมดเลย
แล้วแคมก็แบบว่าเออฝรั่งมาก็คงจะสวย

ใช่แต่คนไทยนี่คือแบบว่าเหมือนที่เก็บอัฐิอะ เออ อืม
แล้วแก้มก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วพอตอนกลางคืนแฟนแฟนแก้มกลับมา
ก็ นอนนอนหลับไป สักพักนึง
มันอะไรก็ไม่รู้อะแบบเราพลิกซ้ายพลิกขวา
แล้วแก้มกับแฟนเนี่ยเป็นคนที่นอนไม่ถูกตัวกัน
ก็คือแบบจะรำคาญอะแล้วทีนี้
แก้มหันไปทางไอ้ซุ้มประตูที่จะเข้าไปทางห้องน้ำอะ
แก้มไปเจอเป็นผู้ชาย ใส่จงกระเบนสั้นสีแดง จงกระเบนสั้นสีแดงนะ ใช่แล้วตัวตัวเขาดำตัวดำมาก
หัวเนี่ยสูงเกือบจะเท่ากับไอ้ตรงที่เป็น

ใช่ค่ะแล้วตัวใหญ่มากแล้วเขามายืนแบบ

ในมือเขาถืออะไรไม่รู้ว่ายาวอะ
แล้วเราก็แบบด้วยความที่เป็นแก้มอะขนลุก
ด้วยความที่เป็นแก้มอะแก้มหันไปเจอครั้งแรกตาฝาดหรือเปล่า
หันไปเจอครั้งที่สองไม่ฝาดแล้วล่ะ
ครั้งที่สามอะยังอยู่ถ้าเกิดยังอยู่ไม่เป็นไรคุณอยู่ไป
แกก็ขยับขยับขยับมานอนข้างแฟน

ขยับมานอนข้างแฟนแล้วก็แบบว่าไปเอาเอามือแฟนมากอดตัว
แล้วก็นอนซุกแฟนอยู่อย่างนั้นตอนคืน
ก็คือแบบหันไปเขาก็ยังอยู่หันไปเขาก็ยังอยู่

แฟนไม่รู้ไม่ไม่รู้สึกไม่รู้ตัวอะไรเลยค่ะ

คือแฟนมาถามแก้มตอนเช้าว่า
เธอเป็นไรอะทำไมวันนี้นอนกอดกันได้อะ อืม อืม

เพราะว่าฉันหันไปประมาณ สามสี่ รอบ

เหมือนจะมีเรื่องกันไหม

หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามา

เป็นครั้งแรกที่ทำให้แก้มกลัว

น่าจะเข้ามาแต่คือเราไม่รู้ว่า อืม

เจ้าที่ที่กำลังจะป้องกัน

กำลังจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกเพราะ

เขาจะรับรู้ได้นะว่าใครมองเห็นเขา

อันนี้คือตามเรื่องที่เคยฟังมา

ย้อนไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
จะมีคอนเสิร์ตนักร้องโปรดมา

คือเราก็ดูตารางทัวร์เขาแล้วว่า
เอ๊ะเราจะไปดูเขาได้ที่ประเทศไหน
แล้วก็ไปจุติที่สิงคโปร์

แล้วก็อ่านไหนก็ไปแล้ว

ก็เลยจองตัวคอนเสิร์ต
แล้วก็โทรไปหาเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยจะไปสิงคโปร์

ก็บอกอะถ้าไปด้วยอะจองแล้วนะ

โอเคแก้มก็เลยเสิร์ชหา

พี่แจ๊คก็น่าจะรู้ว่าที่สิงคโปร์เนี่ย

แพงครับโรงแรมสามดาวก็แพง

ก็คือทุกอย่างก็คือแพงแพงหมด

เอ๊ะ เราจะไปพักที่ไหนดีวะ
ก็เลยค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนดู

เออสวยดีดูไม่เก่าดี

แล้วแบบเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่นอนคนเดียว
แล้วต่างถิ่นก็คือแก้มไม่รู้

แก้มก็เลยแบบอะได้ได้ไม่เป็นไร

ทางเขาก็จัดการอะไรเรียบร้อย

แก้มแก้มได้บินตอนเช้า
แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเพื่อนแก้มเนี่ย

ไม่ได้ไปก็คือมันมันมัวแต่แบบว่า

ตัวถูกอ่าเราโปรเราโปรเราโปรสุดท้ายโปรไม่มี

แต่ว่าแก้มกับแฟนเพื่อนเนี่ย

มันก็จะประมาณสิบโมงเช้า
โมงครึ่งก็ไปนั่งรอเพื่อน

เพราะว่าสิงคโปร์มันมีสองสนามบินใช่ไหมคะ

แล้วกว่าเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เพื่อนไม่เก่งภาษาอังกฤษ

สรุปทำไปทำมาช่วงบ่าย

ตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงบ่ายโมง

ไปซื้อตั๋ว
จะเป็นเกี่ยวกับตัวโดยสารเฉพาะ

แล้วพอซื้อเสร็จปุ๊บแก้มก็นั่งรถไปโรงแรมเลย

ห่างจากโรงแรมประมาณสามกิโล

กิโลประมาณประมาณ สาม กิโล

ด้วยความที่แก้มก็ไม่แน่ใจ

แล้วอาศัยถามเขาไปว่าโรงแรมนี้อยู่ตรงไหน

สามกิโลไกลไกล

ห่วงจุ้ยห้องแก้มดีมากค่ะ
ทางโรงแรมมันจะเป็นรูปตัวที
เป็นรูปตัวทีแบบอย่างนี้ใช่ไหมคะ

จากทางตรงสมมุติตัวทีเป็นอย่างนี้
ทางตรงนี้เดินตรงไปปุ๊บประตูห้องอยู่นี่เลย ใช่

คือเป็น บันไดหนีไฟคือตรงข้ามกันเลยแล้วก็แบบเราก็มองหน้าเพื่อนแล้วบอก มึงเปลี่ยนห้องกัน
ไหมอะแล้วพอเปิดประตูไปดูห้องก็แบบอ้าวห้องเพื่อนได้
เตียงเดี่ยวแล้วท่านได้เตียงคู่แล้วเขามาเป็นแฟนกันเป็น
เตียงสองอัน อ๋อ โอเคโอ เค เข้าใจได้ อืม ใช่ เราได้เตียงคู่ เราได้เตียง เออนั่นแหละแล้วกันก็แบบ
เพื่อนก็แบบไม่สนใจปิดประตูปึ้งเข้าไปเลยแล้วก็แล้วเราก็ถือกุญแจแล้วอยู่อย่างเงี้ย

ขออธิบายห้องก่อน ห้องเนี่ยน่า น่าจะเล็กกว่านี้หน่อยนึงมั้งคะ เข้าไปเนี่ย ซ้ายมือจะเป็นราวแขวนผ้า ตรงถัดจากราวแขวนผ้าไป
จะเป็นหน้าต่าง ก็มองเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขวามือ

แล้วก็เตียงเนี่ยติดผนัง อืม

เพราะว่าเคยเจอฝั่งติดห้องน้ำมาแล้วมันไม่โอเค
จริงแล้วโลเคชั่นไหนก็ไม่โอเคตอนนี้

แล้วก็เอ่อพอถัดจากเตียงที่สองไปเนี่ย

อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่แบบว่าเอ้ยเรามาคนเดียว

ของไปวางเนี่ยฉันจองแล้วนะมี

แล้วก็พอนั่งพอไปถึงเสร็จปุ๊บนอนนอนไปสักพัก
เพลียค่ะพี่แจ๊คแล้วพอประมาณห้าโมงสี่โมงห้าโมงเนี่ย

ก็เดินเที่ยวสวนเดินเที่ยวอะไรกันไป

ก็ก็ขากลับคราวนั้นน่ะ
คือไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าแล้ว

ของทางที่ไปโรงแรมเป็นยังไง
พอถึงโรงแรมเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นห้องอาบน้ำแล้วก็นอน
คืนนั้นก็ไม่มีอะไรก็คือหลับหลับแบบหลับสนิทเลย
แล้วพอตัดมาเช้าวันที่สอง
เช้าวันที่สองเนี่ยคือกำหนดการของแก้มเนี่ยตอนเย็นเนี่ยแก้มจะต้องไปดูคอนเสิร์ต
ก็จะต้องไปออกจากโรงแรมเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นไปถึงนู่นประมาณห้าโมงเย็น
เพื่อที่จะแบบทำการแบบอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย
แล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเพื่อนแก้มก็เลยบอกเพื่อนว่า เดี๋ยวพาไปเที่ยว ที่ตลาด
พาไปไหว้พระที่วัดแล้วก็พาไปเที่ยวห้างพาไปดูของฝากอะไรอย่างนี้
ก็พอเดินต๊อกแต๊กเสร็จปุ๊บพอสี่โมงกลับมาโรงแรม
แก้มก็มาอาบน้ำอาบน้ำเสร็จ
ทีนี้กั้นก็เลยบอกถามเพื่อนว่าอยากออกไปด้วยกันไหม
เพื่อนบอกไม่เอาแล้วเหนื่อยเดี๋ยวนอนที่เดี๋ยวนอนรอที่นี่ละกัน
ก็บอกว่าไปดูคอนเสิร์ตให้สนุกเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แก้มก็อ่าโอเคแล้วแก้มก็ เดินลงมา
ตอนเช้าก็คือแบบ มันมันยังมันยังโอเคอะค่ะพี่แจ๊ค
ก็คือจะมีร้านค้าร้านนวดร้านอะไรแบบเยอะแยะ
แต่คือวันนั้นเนี่ยทำให้ทำให้แก้มรู้ว่าย่านที่แก้มพักเนี่ยมันเป็นย่านโคมแดง
อืมแล้วก็เลย ใช่ ใช่สถานบริการเลยก็คือแบบ ย่านสถานบันเทิงเลย สถานบริการเลย
เราก็อ๋อดูดูขับเหมือนเช่าเช่าจักรยาน
แล้วก็ปั่นปั่นปั่นเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า
ก็ดูวิวไปตอนเช้าโอเคมันแปลกตาดี
ก็ไปดูคอนเสิร์ตเสร็จคอนเสิร์ตเลิกประมาณสามทุ่มครึ่ง

ถึงสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้โรงแรมเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม
พอสี่ทุ่มลงจากสถานีรถไฟเสร็จ
พอมองไปข้างนอกคือทุกอย่างมันปิดหมดอะ
แล้วมันมันมันเงียบมันวางเวงมาก
ตอนแรกก็กลับว่าจะเดินแบบเออมันไม่ร้อนเนอะสองสาม
กิโลก็แค่เดินแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง
แบบเออไม่เดินละ เช่าจักรยานดีกว่า
ก็เหรียญหนึ่งเช่าจักรยานเหรียญหนึ่ง
แล้วก็ปั่นปั่น ปั่นลัดลัดเลาะลัดเลาะไปในซอย
ก็คือแบบโหเปรี้ยวเปรี้ยวมากพี่แจ๊ค
แล้วก็ไปถึงโรงแรมเสร็จ
ก็ขึ้นไปข้างบนห้องอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วก็ไลน์บอกเพื่อนว่า
เราถึงแล้วนะ ลงเอ่อคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว

แล้วด้วยความที่แบบว่าเราเพิ่งไปดูคอนเสิร์ต

นั่งนอนอาบน้ำเสร็จมานอนไถดูรูป

ตาเหลือไปเห็นเตียง
คือคืนแรกแก้มแค่เอากระเป๋าไปวางไว้
ก็คือแล้วก็หลับไปไม่ได้สนใจอะไรใช่ไหม
แล้วพอคืนที่สองเนี่ยเหมือนเรานอนไม่หลับ
เหมือนมันแบบตื่นอยู่ตลอดเวลา
เราก็แบบเอ้ยหมอนมันยังมีอยู่

ก็เลยไปจัดการเอากระเป๋าลง
แล้วก็ถลกผ้าห่มกับหมอน

เพราะแกมีความรู้สึกว่าเหมือนยังอยู่กับสภาพเดิม
มันก็พร้อมที่จะให้ใครก็ไม่รู้มานอน

ไม่รู้นะอันนี้คือแก้มคิดไปเองก็

แล้วกันก็จัดการคว่ำกระเป๋า
เอาของในกระเป๋าเดินทางมาเทให้แบบเต็มเตียงเลย
แล้วเรามองไปแบบนอนไม่ได้หรอก
แล้วก็แบบหลับพอหลับไปเสร็จปุ๊บ

นอนตะแคงขวาห่มผ้าห่มมาถึงประมาณแบบปิด
ปิดถึงประมาณเนี้ยเพราะว่าเปิดแอร์เย็นมาก
จำไม่ได้ว่ากี่โมง
แต่มารู้สึกตัวคือเหมือนมีอะไรอยู่บนผ้าห่ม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

มาเนี่ยแก้มมองไปแก้มเห็นเป็นผู้หญิงผมยาว สภาพผมนี่คือมาปิด แบบอย่างเงี้ย
คือเขานอนตะแคงมาหาแก้มเหมือนกัน
อ่าแล้วผมเขาเขาตกมาแบบประมาณเนี้ย ครับ

แล้วคือเราอะไม่เห็นตรงปาก
ไม่เห็นตรงปากไม่เห็นตรงจมูก
ไม่รู้ว่าเขาแบบทำอะไรอยู่แต่คือตาเขาแบบ
ครับอย่างเงี้ยใส่เราอยู่อะ

แล้วก็คือแบบเอ้ยทำยังไงดีวะ

จะเป็นใบหน้าลักษณะสีขาว

ตาตาไม่รู้ว่าลืมลืมค้าง
จ้องมองเขาเนี่ยนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแล้ว

จะมีอยู่แค่สองอย่างมุสลิมอะไรประมาณเนี้ย

เป็นเป็นผ้าคุณหนูสีขาว ครับ

ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาเดินมาตรงหน้าแก้ม

ทำได้แค่เหลือกตามองเขาแค่เนี้ย
เขาลูบเอามือมาลูบ

รูปไปจนถึงปลายขาปลายเท้า

แล้วก็เขาก็ยังอยู่ในห้องน้ำ
ก็คือตะแก้มหันตะแคงไปในทางห้องน้ำ

รูปร่างเขาอยู่ในห้องน้ำ

แล้วก็เสียงหัวเราะก็ฮึอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่รู้ว่านอน

แล้วพอ ตอนเช้า
ตอนเช้ามาก็คือเก็บของ

ก็แบบรีบเช็คเอาท์

ถามเขายังไงเกิดเขาไม่เชื่อเรื่องผีขึ้นมา

ประตูโลกวิญญาณจะเปิดออก

จะขึ้นมารับของเส้น

เขาอาจจะมีความเชื่อคล้ายเราก็ได้

หรือว่าเขาเคยเกิดเหตุอยู่ตรงนี้

หาที่มาที่ไปไม่ได้ ก็คือแบบ อืม ตัดเลย อืม
หรือเป็นไปได้ไหมครับว่าจริงแล้วมันอาจจะไม่มีอะไรหรอก
ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเตียง เหมือนเราแค่วางเฉยก็ยังพอเข้าใจ
เพราะคืนแรกหลับโดยไม่เป็นอะไร
แต่คืนที่สองคุณแก้มดูเหมือนว่าแหมมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเว้ย
มันมีหมอนมากเลยอะมันมีผ้าห่มเอ้าไม่เป็นไรดึงผ้าห่มมา
เอาหมอนมามาไว้กับเราแล้วเอาของเนี่ยเทให้มันเต็มเตียง
มันมีทฤษฎีนี้ครับมีความเชื่อกันว่าถ้าเราไปพักในโรงแรม
แล้วโรงแรมนั้นที่เราไปพักมีสองเตียง ค่ะ
คนจะมีความเชื่อว่าอีกเตียงนึงอย่าปล่อยให้ว่าง
จะเอาของที่มีอยู่ไปวางให้มันเต็มเลย
เพื่อไม่ให้เขามานอนเตียงนั้น
แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ครูตรีเคยโทรมาเล่า
ครูตีบอกว่าเตียงสองเตียงเนี่ยโดยปกติแล้วเขาอาจจะนอนอยู่สองเตียงนั่นแหละ
เราไปนอนเตียงนึงเขาอาจจะย้ายไปนอนอีกเตียงหนึ่ง
แต่เราอะเอาของไปวางไว้ที่เตียงเขาไปดึงของเขาออกมา
เขาไม่มีที่นอนเขาก็เลยต้องมานอนกับเรา

ซึ่งไม่รู้ว่าทฤษฎีนี้อันไหนมันใช้ได้ดี ใช้ดีหรือไม่ใช้ดี
ก็ต้องอยู่ที่สถานการณ์ของแต่ละคน
ผมก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าผมไปเจอเหตุการณ์อย่างนั้น

อันนี้คือแบบ เออเราเราไม่อยากจะทำให้มันยุ่งยากอะ

แล้วมันต้นปีแก้มเจอที่เรื่องที่โรงแรมท้ายหาด
ปลายปีแกมาเจอเรื่องที่สิงคโปร์
หรือถ้าย้ายไปอยู่ห้าดาวเลยอย่างโรงแรมที่เขาไปพักกันเยอะ
ตรงที่บนตึกสูงนั่นน่ะ แพง
งมากไม่ไหวไม่ไหวค่ะ
นั่นคือทั้งสามเหตุการณ์ที่ไปเจอไปเจอมาเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่พักสองที่ด้วยกัน
นั่นคือประสบการณ์ที่คุณแก้มเล่าให้พวกเราฟังทั้งหมด
ตื่นเต้นระทึกขวัญมากขอบคุณมากคุณแก้มที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนอย่าเก็บไว้คนเดียว
และวันนี้เวลาหมดหมดเวลา
ผมพร้อมด้วยทีมงานสถานีผีดุ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณแก้มนะครับ ขอบคุณค่ะ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิวกับรายการสถานีผีดุใน
เพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ